สิ่งสำคัญที่คุณจะขาดลืมขาดตกไม่ได้เลยคือ

มันคือสิ่งสำคัญห้ามหายห้ามตายห้ามชำรุดอะไรใดทั้งสิ้น
โซเชียลเขามีการแชร์ภาพภาพนี้ออกมาคุณผู้ชม
อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะได้ผลไหมคุณผู้ชม

นี่ค่ะคุณคะ นี่มันคืออะไรคะ ตอบดิฉันเดี๋ยวนี้ค่ะ คืออะไรคะ ยันค่ะ ยันสีน้ำเงินเข้มเลยค่ะ ลงอักขระทำไมอะ

ไม่ได้บินเพราะเจอมาขอฝากถึงท่านใดที่จะบินไปต่างประเทศ
เพราะเป็นเอกสารที่ออกโดยรัฐบาลสำหรับยืนยันตัวบุคคลในการเดินทางระหว่างประเทศ
คือไปศักดิ์เขียนยันไม่ได้อะ
จะมีแค่เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่ระหว่างประเทศเท่านั้น

ไม่ใช่ว่าคุณอยากจะเอาไปให้พระลงยันให้
แบบนี้เท่ากับพาสปอร์ตของคุณ
ชำรุดเสียหายและใช้งานไม่ได้
แนะนำอย่างเดียวเลยค่ะสั้นง่ายได้ใจความ

ไปทำพาสปอร์ตมาใหม่ ถามเออ
ไว้ตรงนี้เลยนะคะใครที่จะบินไปต่างประเทศ
คือบางคนเขาบางคนพกพระเครื่อง

กลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายอะไรยังไงหรือเปล่า
บางคนบอกเอ้าลงยันมาในพาสปอร์ตละกัน
ไปประเทศไหนก็ปลอดภัยมันทุกประเทศ

เอกสารราชการห้ามขีด ห้ามเขียน ใดทั้งสิ้น ไม่ ได้
เพราะไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นเอกสารชำรุด
และคุณปลอดภัยแน่นอนเพราะคุณจะไม่ได้ขึ้นบินเลยค่ะ

เฟซบุ๊คของกรมการกงศูนย์กระทรวงการต่างประเทศนะคะ
ก็เคยมีออกมาเตือนแล้วอะค่ะ รู้แหละว่า ปั๊มอะไรเนี่ย
บ รู้แหละว่ารัก แต่มันไม่ได้คุณมันไม่ได้มันคือเอกสารทางราชการ มันไม่ใช่สมุดจด สมุดเขียน
พกติดตัวทำเต็มที่เลยค่ะแต่ขอละพาสปอร์ตเอาไว้นะคะ ไม่ได้นะ